เลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้วันศุกร์แต่เรื่องที่เราจะมาตีกันเนี่ยไม่ค่อยจะสุกเท่าไหร่เลย
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอดีตก็มีแล้วนะครับ

คือผู้ที่อ้างตัวเป็นตำรวจเดี๋ยวนี้มีทั้งประเทศไทยเราแปลกมาก
เหตุการณ์นี้ก็คือว่าทำตัวแต่งตัวเหมือนกับปปศเข้าไปบอก
เองมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดยาอยู่ที่ไหน

แล้วก็ดันชักปืนด้วยนะฮะได้เห็นตามคลิป
เนี่ยคือใส่ถุงมือถือหมายมีปืนสั้น
เสร็จแล้วก็ทำการปิด

แล้วก็ขณะนั้นก็มีน้องใช่ไหม

โทรหาพ่อพ่อเป็นทหารอากาศ

เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด

และชักปืนเลย คือมันเป็นตำรวจอะไรเนี่ยมันชักปืนเลยโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไร
คือเหมือนแค่ถามชื่อเฉยว่าคนไหนชื่อนัทพงศ์เพราะเขาบอกว่าผมเอง
ก็เดินเอากุญแจมือไปล็อกข้อมือเขาเลย
นัทพงศ์คือเจ้าของ อู่ นะ เหตุการณ์ขณะเกิดขึ้นที่อู่ทำสี เจ้าของร้าน อู่ซ่อม มอเตอร์ไซค์
มีชายชะกันสองคนขับรถมาจอดหน้าบ้านอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปปศ
ถือปืนสั้นและกระดาษมาหนึ่งแผ่นพร้อมถามว่าใครชื่อนัทพงศ์นะฮะ
ขณะนั้นมีชายอีกคนเดินเข้ามาในร้านถือปืนลูกซองสไลด์ด้วย ใช่
พร้อมกับเอากุญแจสับมือใส่ทันทีบอกว่ามีหมายจับครอบครองยาเสพติดเสพยาฟอกเงิน
นะไอ้เจ้าของร้านก็เลยโวยวายบอกไม่มีไม่ได้ฟอกไม่ได้ขายอะไรทั้งนั้นนะ ทีนี้ไอ้คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยหน้าตาท่าทางมันดูแล้วมันเอ๊ะมันโง่ อา
เพราะอะไรรู้ไหม เอ้าเพราะว่ามันเคยแสดงหนัง มันเป็นดาราตัวประกอบเคยแสดงหนังมาก่อน ทำไมคะ

ก็คือความคืบหน้าที่สอนอสายไหมนะฮะเขาก็เลยออกสารจังหวัดมินบุรีก็ออกหมายจับ
ในข้อหาร่วมกันบุกลุกยามวิการใช้อาวุธปืนแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงาน
กระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็น
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะกักขังหน่วงเหนียว
คุณมิ้นครับกรณีอย่างนี้เราเตือนประชาชนได้ไหม

เพราะว่าอยู่มันก็บุกเข้ามาเสร็จแล้วมันก็บอกว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่
คือแต่งตัวมีอาวุธคือเอาพูดตรงดูก็ลักษณะท่าทางมันก็คล้ายอะ
ลักษณะก็เหมือนเลยนะทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ตัดผมก็ทำเป็น
ถูกแล้วมีใบถือใบมาแบบว่าบอกเป็นหมายจับแต่ว่าไม่ไม่ให้ดู

เออไม่ให้ดูหมายไม่อ่านให้ฟังด้วย
ซึ่งจริงถามว่ามีไหมไม่มีหรอกก็แอ้งถือไปอย่างนั้นเอง
นะทีนี้ถ้าเกิดทางสำนักงานปปศเขาก็ตรวจสอบแล้วยืนยันว่า
ไม่มีบุคคลดังกล่าวมันไม่ใช่เจ้าพนักงาน ไม่เกี่ยวข้องนะ ไม่เกี่ยวข้องกัน
ต้องอยู่ภายใต้อะไรพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพศสองห้า

แสดงหมายค้นและอ่านหมายแจ้งให้ผู้ครอบครองเคหสถานทราบ

ต้องโชว์หมายให้ดู โชว์หมายให้ดู
แล้วก็ อ่าน นะครับอ่านให้ฟังนั่นคือข้อที่หนึ่ง อ่านให้ ฟัง
ข้อที่สองกรณีไม่มีหมาย
กรณีไม่มีหมายก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็น
ในการเข้าตรวจค้นว่ามีผู้ต้องหาหลบซ่อนอยู่

ซึ่งไม่สามารถขอหมายค้นจากศาลได้ทัน

สืบมาว่ามีสายลับบอกว่ามียาข้างใน
กว่าจะไปขอเขาขนย้ายยาเสพติดไปที่อื่นแล้ว

กระทำความผิดผู้ต้องหาจะหลบหนี
ผู้กระทำความผิดจะโยกย้ายทรัพย์สิน

เจ้าพนักงานต้องแสดงหมายประจำตัว
ของเจ้าพนักงานปปศ ต่อมา
ต่อเจ้าของเคหสถานด้วย
ต้องตรวจค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
โดยการให้ผู้ครอบครองเคหสถานร่วมในการตรวจด้วย
ถ้าเป็นล็อกกุญแจมือนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คือ
ไม่ใช่เข้าไปเสร็จแล้วก็ไปบอกว่าไอ้
เจ้าของบ้านอยู่ต่างหากนะเดี๋ยวเข้าไปค้น

อันนี้ก็เหมือนกันในกรณีรถยนต์ก็เหมือนกัน

ข้อที่สี่เมื่อทำการตรวจค้นเรียบร้อยต้องบันทึกนะฮะ

บันทึกผลการตรวจค้นว่าเจออะไรไม่เจออะไร
เหตุในการตรวจค้นไว้เป็นหนังสือ
ให้แก่ผู้ครอบครองเคหสถาน
รวมทั้งรายงานให้เลขาปปศทราบภายในสิบห้าวัน
นี่คือขั้นตอนบังคับเลยว่าต้องมี
ทีนี้ขั้นตอนของพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

ทีนี้ปรากฏว่าในรูปในคลิปนี้คือใคร
ที่โชว์มาแสดงเห็นชักปืนแล้วเอาหมายมาชักปืนออกมาเลย
เป็นอดีตดารานักแสดงชื่อหนอ
วีรชัยศรีวนิก วันนึกกุล วันนึก
อายุสามสิบแปดปีดาราอดีตดารานักแสดง

ก็อย่างที่ผมบอกแหละมันคงจะฉลาดไม่เยอะนะสิ
เพราะว่าหน้าตามันเนี่ยคนก็คุ้นเคยนะ

เขาบอกจริงตอนออกถอดฮาร์ดดิสต์ไปแล้วด้วยนะ
อืมมันไม่ได้มีกล้องเดียว นะครับ นั่นน่ะสิ

แต่เมื่อมีกล้องพิสูจน์เห็นจะเลย

นะครับว่าเป็นบุคคลในภาพวงจรปิดนะ
วันนี้ก็เลยเดินทางมามอบตัวพร้อมกับทนายความ
โดยมอบตัวกับที่สนสายไหมก่อนทุกควบคุมตัวเข้าห้องสอบสวนนะฮะ
แล้วก็มีพันธุ์ตำรวจเอกเอกชัยร่วมทำการสอบสวน
ได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุจจกรรม

อืม แหมคดีไหนที่ประชาชนสนใจ

คืออย่างนี้ครับคดีที่ประชาชนสนใจเนี่ย
มันก็ต้องเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายความรู้สึกนะ
เป็นคดีอุชกันเป็นคดีใหญ่
เป็นคดีที่ประชาชนจับตาอยู่

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอายการหรือใครต่อใครเนี่ย

เพราะเป็นคดีที่ประชาชนมองอยู่

แสดงว่าประชาชนหรือสังคมเนี่ย มีผลในการดูมากเลยครับ มีผลนะ

เอาปืนเข้าไปในบ้านแล้วไปอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถ้าทำได้แล้วผมว่าเคยทำมาก่อนหรือเปล่า

พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บเจ้าทุกข์คนหนึ่งมาเลยบอกว่า
ผมเคยโดนแก๊งนี้เลยแล้วโดนตบทรัพย์ไปแล้วด้วย

ก็คืออีกคนนึงที่ออกมาแจ้งเนี่ยนะ

หรือในก๊อฟผู้เสียหายให้ข้อมูลกันว่า
ตนเองก็ถูกชายชะกันกลุ่มดังกล่าวอ้างตัวเป็นปปศบุกเข้ามาเช่นเดียวกัน

โดยเกิดเหตุการณ์เมื่อสี่พฤศจิกายนเดือนที่แล้ว
ขณะที่ตนเองขับรถจักรยานยนต์ออกจากซื้อของที่ตลาดแถวบ้าน
เพราะมีชายชะกันสองคนใส่ชุดสีดำคลุมหน้าเปิดประตูรถออกมา
เฮ้ยชื่อเกียรติศักดิ์หรือเปล่า

ก็เอาปืนมาจ่อหัวทันทีเลยบอกเป็นตำรวจปปศ.

ตนบอกจะมีได้ยังไงเพราะไม่เคยทำอะไรผิด
ไม่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดใดทั้งสิ้น
แต่ก็พาตัวเนี่ยไปที่ข้างบ้านพอดีพ่อออกมา

และใส่กุญแจมือตนและขับรถ

เอาขึ้นรถค้นตัวนำกระเป๋า

มีบอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง

ทำอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันทำอยู่บ่อย

ชุดแรกชุดแรกไม่มีคลิป

ไอ้นี่เนี่ยทำไมคุณมิ้นถึงกล้าทำ
ใช่คือมันอุกอาดมากแล้วก็สอง

และข้อมูลทำไมถึงรู้

มีเงินมีทองเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เดี๋ยวโดนอะไรบ้าง

คุณผู้ชมเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันนะคะว่า
เขาทำอะไรทำไมเขาถึงได้ข้อมูลเหล่านี้ไปอยู่ในมือ

หน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
หลายคนสงสัยคุณชูวิทย์ทำไมกล้า

เป็นทั้งอดีตดาราคนก็น่าจะจำหน้าตาได้

ไอ้คันนายาวใช่ไหม คลองสามวา สายไหมอะ
พอมั่นใจว่าไม่มีก็ไม่มีใครจำหน้าได้ไม่มีหลักฐาน
มีเรื่องเกี่ยวข้องลักเรื่องปืน
ชอบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสายลับ มี สำนัก งานนักสืบเป็นของตัวเอง นะ ฝึกหน่วย พิเศษ อื
มีสตางค์ด้วยไอ้นี่มันคงจะโรคจิต

ก็ปรากฏว่าเข้าไปคุยกับทางปศด้วยนะ
ทางตำรวจปศว่าอยากจะเข้าไปอบรมเข้าไปฝึก
เพราะตัวเองมีความรู้ความสามารถมาจากเมืองนอก

คือในเมืองนอกเนี่ยการเข้าไปฝึกเทรนนิ่งเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติการ

หน่วยพิเศษนะเขาจะมีการอบรม
แล้วก็คิดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถ
ก็เลยเข้าไปคุยถึงขนาดในปศว่าจะเข้าไปเป็นครูสอน
อบรมอะไรให้ดีนะทางปศ.
ท่านสมหมายผมยังเป็นเสือเก่า
นะท่านสมหมายกองวิสัยสุขเป็นเสือเก่า

ก็นั่นน่ะสิว่าผมได้ข่าวว่าเป็นอย่างนั้นน่ะนะ
ดีว่าไม่เอาเพราะว่านี่เขาเสือเก่า

คือของพวกนี้จ้องตาก็รู้แล้ว
อยู่ไปขอแบบเป็นคนเทรนด์ขอเป็นครูฝึก

เป็นคนในกองบัญชาการด้วยกัน

ผ่านการฝึกการเทรนด์มาด้วยถูกไหมคะ
พวกนี้คือพวกที่มักจะตั้งสำนักงานทนายความ

เนี่ยก็อยากจะมีคนเดินตาม

มีหูฟังมีวอร์

พวกนี้คือก็แต่งตัวแต่ละคนก็จะเล่นกล้ามอาจจะตัวใหญ่สูงนะ
แล้วมองดูเผินก็เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
แต่ที่ไหนได้พวกนี้มันไม่ใช่แต่ก็โอเคอย่างนี้เราหากินไม่มีใครว่า
เพราะว่าถือว่าเดินช่วยป้องกันรักษาความปลอดภัยให้บุคคลบุคคลนะ
อันนี้ก็พอเห็นอยู่
ครับไปร้านอาหารไปตามผับตามบาร์หรืออะไรอย่างนี้จะเห็นได้
โอ้โหเดินมาอย่างกับเป็นผู้ใหญ่นะฮะ
แต่ละคนเดินมาก็โอ้โหใส่สูตรใส่อะไรหูฟัง
สีดำใส่แว่นดำตามกันมาสองคน
อย่างนี้โอเคนะครับแต่ก้าวข้ามไปนะ
จะไปถึงขนาดว่าจะเข้าไปในหน่วยงานของราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทีนี้พวกนี้มันมีข้อมูลอยู่ระดับหนึ่ง

ยากหรอกครับเพราะมันอยู่ในวงข้างใน
พอไปอยู่ห้องวงข้างในเนี่ยก็จะมีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างนะ

วงข้างในนี่คือวงมืดเหรอคะ?
ครับรับจ้างทวงหนี้ในวงเนี่ย
ก็อาจจะรับจ้างคือกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย

บางคนก็ใช้วิธีทางรัฐแหละนะ
คุยกันกับพวกนี้แล้วพวกนี้มันก็ตั้งชื่อเอง

จะเรียกจะเรียกถ้าเป็นเรียกเสแต่จริงไม่ใช่เส
ไม่ใช่ทหารอะไรหรอกครับเตรียมกัน
ส่วนไอ้ลูกน้องก็จะเรียกคนนี้ว่าผู้กอง

คนได้ยินก็นึกว่าโอ้ยนี่มันผู้กอง

คือพวกนี้มันตั้งแก๊งนะ

ทำกันเป็นขบวนการก็อย่างที่บอก
เข้าไปกี่คนสามคน ใช่ไหม สาม

เข้าเลยเข้ากฎหมายเลย

ชาวบ้านฟังผมผมก็จะพูดแบบชาวบ้าน

ก็เป็นการที่เรียกว่าการโชค

ถ้าใช้กำลังแล้วมาเกินสามคนเป็นปล้น
ถ้ามาเกินสามคนปล้นแล้วมีอาวุธ

สั้นไหมทีนี้ที่ตำรวจตั้งเนี่ยนะ

ร่วมกันบุกลุกยามวิการ

บุกลุกธรรมดาปีหนึ่งกลางวันปีหนึ่งกลางคืนโดนห้าปี
ข้อที่สองแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็น
ปีหนึ่งพกพาอาวุธเข้าไปในชุมชนทางสาธารณะอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
กักขังหน่วงเหนียว นะมีการแอบอ้างมาตราหนึ่งสี่ห้านะคุกปีไม่ปรับไม่เกิน สองหมื่น
ข่มขืนใจก็โดนไปอีกสามปีนะปรับไม่เกินหก
พัน นะไอ้ปรับนี่ไม่ต้องพูดได้ไหมเอาคุกเลย ดีกว่า เออนะมีอาวุธนะ ร่วมกันห้าคนขึ้นไปห้าปีอืม ได้เอาคุกอย่างเดียวดีกว่าอืม
นะฮะอ่าทีนี้ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟัง คุณมิ้นนะอย่างนี้เนี่ยโดนชัดๆเลยนะ อ้างยี่ สิบห้า แล้วนะที่บวกมาเนี่ย
โดนอ้างยี่ด้วยอ๋อเพราะว่าร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ไอ้กรณีอย่างนี้ผู้ใดเป็นสมาชิกคณะบุคคลที่ปกปิดวิธีการดำเนินการมุ่งหมาย
กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมายมีความผิดฐานเป็นอ้างยี่นะฮะจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ถ้าเป็นหัวหน้าคือพูดง่ายลูกน้องโดนเจ็ดลูกพี่โดน
เอาสั้นง่ายนะถ้าเป็นลูกน้องโดนเจ็ด

ติด นะฮะ บุกลุกอ่านี่บอกไปแล้วบุกลุกยามวิการติดอาวุธอีกใช้กำลังประทุษร้ายข่มขืนใจ
ทีนี้ถ้ากระทำผิดนะตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะกระทำการข่มขืนใจ
อันนี้ก็คือลักษณะที่เป็นโดยก็อย่างที่บอกแหละอ้างยี่ซ่องโจร
ไม่ว่าอ้างยี่หรือซ่องโจรนั้นจะมีอยู่หรือไม่ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกนะ
ปี นวงเหนียวกักขังแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่แต่งกายเรียนแบบเจ้าหน้าที่ปล้นทรัพย์
น่าสนใจตรงนี้ครับคือ เวลาที่ขู่เข็นกันโชคเฮ้ย ค่ะ
เอาเงินมาให้ไม่ให้นะไม่ให้เดี๋ยวเจ็บตัวนะ

มีอีกอันหนึ่งชิงทรัพย์
อันนี้คือทำร้ายด้วยไหมคะ?
ชิงทรัพย์นะฮะชิงทรัพย์นี่คือใช้กำลัง

เอามาไม่เอามาเดี๋ยวเจ็บ
ไม่ได้ใช้แต่ถ้าใช้กำลังปุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับ

ใช้กำลังแล้ว แต่ถ้ามาเกินกี่คน
เออสามคนเข้าปล้น
เป็นปล้นแล้วมาเกินสามมาสามเนี่ยโดนเลย

เขากำลังจะไปตามจับอีกคนนึงที่ว่าเป็นกระบวนการ
โดนข้อหาปล้นทรัพย์นะ ปล้น มีอาวุธด้วยทำไง

หนักเข้าไปอีกนอกจากมีอาวุธแล้วไปเวลาอะไร

โอ้โหหนักเข้าไปอีกมันหนักขึ้นเรื่อยยังไม่จบฮะ
แล้วไปด้วยมีรถยนต์ภาษณะ
เออมีเออมียาน พาหนะไป ด้วย โอ้ โห นี่มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ปล้นทรัพย์ไป๓คนนะครับมีอาวุธเอาไปอีก๒๐
ปีไปกลางคืนโดนเพิ่มอีกมียานพานะโดนเพิ่มอีก
นี่คือสิ่งที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะ
คงจะไปหารองผู้การที่ไหนล่ะ
แล้วเขาบอกว่าช่วยเหลือหน่อยครับผมพลาดไปแล้ว

คลิป ทีนี้ชัดอย่างนี้ถามว่า
เวลาที่จะสู้เนี่ยมันลำบากนะ
ทีนี้เวลาสู้เนี่ยก็มีทนายล่ะครับ
เดี๋ยวผมจะให้เปิดคลิปนะฮะดูที่ทนายพูด
คือบางครั้งเนี่ยคุณมิ้นผมเคยพูดประโยคนี้
ผมเชื่อว่าคุณมิ้นเนี่ยฟังผมอยู่เนี่ย
และท่านผู้ชมก็ฟังผมอยู่คงจะจำได้นะฮะ
สู้ สู้ติดแน่นะ ติดแน่
แพ้ ติดนาน นะฮะ ติดนาน
อันนี้ฝากไว้ให้กับทนายของนายหน่อ
คนนี้เพราะว่าออกมาพูดบอกว่าต้องไปมองอีกมุมหนึ่ง

อย่าฟังความข้างเดียวอย่าไปฟังความข้างเดียวคือไปโยนว่า
ไอ้คนที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ยมีขดงคดีมีเคยมี

ประเด็นคือต่อให้อีกฝ่ายมีความผิดจริงก็ตาม
สิ่งที่ตัวสามคนที่ทำเนี่ยก็ผิดเหมือนกัน

แล้วตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่หรือ

จะไป ดูจะไปอ้าง จริงๆอ้าง
อ้างว่ามีหมายมันก็ ไม่ได้แล้วป่ะคะ?เออนั่น นะครับ

คนที่จะเป็นทนายเนี่ยนะ

เพราะบางทีมันทำไปทำมานี่ก็อย่างที่บอกแหละ
สู้ติดแน่แพ้ติดนาน
ทีนี้เดี๋ยวก็มาคุยเรื่องคุกเรื่องตารางกันอีกในเบรกหน้าครับ

มาแน่นอน คือดูจากที่บนกระดานนี่
ไม่ต่ำกว่า สามสิบไหมคุณชูวิทย์
คือก็ถึงอย่างนั้นแหละครับนะฮะ
ผมก็บอกแล้วว่าถ้าปล้นทรัพย์มาสามคน
ทรัพย์ใช้กำลังกันโชคก็ขู่เข็น
ทีนี้ถ้ามาพร้อมกับอาวุธนะครับ

คือมันหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยครับ

ทีนี้เราจะต้องดูว่าเวลาที่เราต่อสู้เนี่ย

เขาบอกว่านายทนายของนายคนนี้

นายวีรชัยศรีวณิก ค่ะ

ก็คือปรากฏว่ามีทนาย
คือนายชมนันทนายความของสามผู้ต้องหา
คือทั้งสามคนที่บุกเข้าไปในบ้านเขาอันนี้อ้างตัวเป็นปปศเนี่ย
เดินทางไปเยี่ยมลูกความแล้วก็เปิดเผยนะฮะเดี๋ยวก็ลองดูคลิปที่ให้สัมภาษณ์นะฮะ
ค่ะ ผมไม่ทราบว่าคุณอะไรที่กล่าวหาลูกความผมก็ตาม
มีเกินจริงบ้างรวมถึงฝากถึงพิธีกรที่สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
ภาพวงจรปิดนะครับเพียงแต่ว่า คดีหรือว่าข้อเก่าหาที่แจ้งมาเนี่ย

สมมุติสมมุติว่า

ออกมา ห้า ปีมีรถรวมมอเตอร์ไซค์ สิบเก้า คัน

ทะเบียนเมื่อพิสูจน์แล้วเพราะว่าเป็นทะเบียนที่อายัด

หลายคันเก็บไว้
หรืออีกคนนึงก็มีรถห้าคัน

ดูร่ำรวยมากนะครับ

หรือว่ารวมถึงผมอยากจะถามว่าร้านที่เขาเปิดเนี่ยจดในนามของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
มีการเสียใบเสร็จรับเงินยังไงยื่นภาษีสรรพากรหรือเปล่า
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับ เขาได้เขาได้สามารถโชว์พงดของการยื่นภาษีได้หรือเปล่า
ลูกความผมเคารพในกระบวนการยุติธรรมอยากให้สำนวนการสอบสวนนั้นเรียบร้อยเลยไม่ขอให้สัมภาษณ์
แต่ผมยินดีมากที่จะไปนั่งสัมภาษณ์หรือว่าผู้เก่าหาครับ
คุณมานั่งตรงข้างหน้าผมมีพิธีกรแล้วมีผม
เรามานั่งคุยกันก็ได้เรามาดูแลกข้อที่จริงกันครับ

ยังมีเรื่องความเข้าใจผิดในบางประเด็น

เข้าใจผิดนะเอาปืนมาจ่อซะอย่างนั้น
ผู้เสียหาย นะฮะ มือเขาอีก
เขาบอกว่าอย่าฟังความข้างเดียวนะ
และออกรายการคือพูดง่ายว่า
พูดถึงการดำเนินรายการทางทีวีโทรทัศน์เนี่ย

มาตรเขายังเหมือนกับพิธีกรอยู่นะ

ภาพที่ปรากฏในคลิปลูกคำยอมรับว่าเป็นตนเอง

คือคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาไม่ให้สัมภาษณ์นะ
ก็บอกว่ามีอะไรทนายความเขาจะสัมภาษณ์เอง
แต่พูดไปพูดมาก็วนมาว่าอาจจะเข้าใจผิด

เคยมีรถมาได้ยังไงสิบกว่าคัน

คือพูดไปในธรรมนองที่อาจจะให้เกิดความเข้าใจผิด

คนจะเป็นทนายเนี่ยเขาก็ต้อง
พูดเข้าข้างของลูกความของตัวเอง
ฐานที่เห็นเนี่ยชัดไหมคุณมิ้น นะ อืมชัด ชัดแบบชัด
ชัดจนเขารู้ว่าเป็นใครอะ นะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
คือบชนวันนี้เขาก็มีการแถลงข่าวนะโดยท่านพลตำรวจเอก
เฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านรองผบตรกล่าวว่าผู้ต้องหาสามคนนั้นน่ะนะ
มีลาวอยู่ นะหรืออะไรนะ มีทรัพย์สินพอสมควรและหาโอกาสจังหวะมีข้อมูล
อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่เรียกเงินจากผู้เสียหายเจ้าหน้าที่
แจ้งข้อหาร่วมกันแสดงตนอะไรต่าง
กรณีคนร้ายรู้ประวัติของผู้เสียหาย

ท่านพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชนะฮะ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
กล่าวว่ายังอยู่ในสำนวนไม่สามารถเปิดเผยได้
เนื่องจากอาจเกิดพฤติกรรมเรียนแบบ

ชุดอย่างนี้มันไปซื้อที่ถัง มันมีขายเต็มไปหมดเลย ข้าง
กระทรวงมหาทัย เยอะ มีขายเยอะแยะ
มีสาเหตุในสังคมออนไลน์

ว่าตามไปถูกบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง
เคสแรกที่โดนเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนเขาบอก
มาตามเขาจากตลาดแถมยังตามไปบ้านแม่เขาอีก
นี่มันข้อมูลภายในอย่างที่ผมบอกไงนะแต่เบื้องต้นเขาบอกว่า
ยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในคดีที่สายไหม
เพราะมีกล้องวงจรปิดชัดเจนมุ่งตรงต่อทรัพย์สินนะ
เชื่อว่ายังมีคดีอื่นอีกยังตรวจสอบไม่พบความเกี่ยวข้องนะ
ผู้ต้องหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมนะ
ทีนี้คุณมิ้นลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คงต้องจำไว้นะครับ
ถ้าเกิดมีใครบุกไปที่บ้านท่านแล้วไปบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ เออ
เหมือนกับโทรศัพท์เลยครับคือ

นี่ปรากฏหน้าเลยครับปรากฏตัวเลย
ป่านนี้มันนอนยันเอาหัวตีรังกายันบอกว่ามันไม่ได้ทำ

แม้ว่าจะเอาไปกล้องหนึ่งแล้วยังมีอีกกล้องหนึ่งอยู่
ก็ยังดีที่จับภาพชัดซะอย่างนั้นปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
เขาให้ประกันไหม นะ

เพราะเป็นคดีอุจจกรรมอ้างตัวเป็นตำรวจปศเลย

ใช่เพราะว่าจริงแล้วปปศเนี่ยคือค่อนข้างทำงานเข้มงวดอยู่แล้วล่ะ
แล้วก็เวลาเป็นข่าวไปจับยาเสพติดที่ไหน
จะเป็นชายะสยบภัยรีหรือว่าลงพื้นที่เองเนี่ย

ครับนะและล่าสุดนะจะพูดก่อนจบรายการ
จะพูดเรื่องดีแหมไม่มีเรื่องดีให้ผมพูดเลยครับท่านผู้ชมครับ
กำลังจะไปพูดว่าเออมีไอ้มิชลินไกด์ไปกินข้าว
ไปกินอะไรมา ไม่มีเรื่องดีเลย เป็นยังไงเป็นยังไงคุณชุวิต

คือนายสนทิลิ้มทองกุลนะฮะ

ก็ไปติดคุกอยู่ยี่สิบปีนะครับ
ก็ปรากฏว่าทางผู้คุมเนี่ย

มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ

นักโทษนะคือคือกรณีของคุณสนทิเนี่ย
ต้องเป็นนักโทษแล้วเป็นนชเต็มตัว

สารดีการลงยี่สิบปีนะครับ

ขณะนี้ตัวอยู่ที่
เรือนจำคลองเปรมเรือนจำคลองเปรม

ปรากฏว่าหมายเนี่ยมันวันที่ยี่สิบสองธันวา

แต่เมื่อ๒๒พฤศจิกาพาออกมาแล้วไปที่ศาล
ลงจากศาลลงไปเยี่ยมญาติได้ด้วย
ญาติมาหาได้ด้วยแม้ว่าผิดวัน

มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องประมาณสักห้าคน

ว่าเอาไปได้ยังไงเวลาเบิกตัวมาไม่ได้ดูเหรอ

ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมอยู่ด้วยที่ศาล

ถ้าผิดวันถึงขนาดนั้นมันจะไม่ผิดตัวเหรอ
เดี๋ยวสลับเรื่องอื่นอีกขนาดผิดวันอย่างนี้
ทางอธิบดีกรมราชธรรมท่านก็เข้มงวด

อาจจะมีพิรุษอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกัน

แต่ท่านที่ท่านสรุปเนี่ยมีคือสามข้อข้อแรกก็คือ
สวรรค์ของนักโทษที่หนึ่งคือแดนพยาบาล
ผมก็ยอมรับแหละแดนพยาบาลมันต้องสบายกว่าอยู่ในเรือนจำ
สองที่ชั้นแปด
เขาบอกว่าฟอกห้องฟอกไตชั้นแปดของโรงพยาบาลราชธรรม
เพราะชั้นแปดบรรยากาศมันดีมันเป็นวิวคอนโดมองเห็นทั่วเลย

แต่จริงไม่สบายนะชั้นแปดนี่ผู้คนไข้โรคเอดอยู่นะ
ห้องฟอกไตห้องฟอกไตมันมีแอร์

เพราะว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
และสวรรค์ที่สามเขาบอกว่าที่โรงพยาบาล
ไม่ว่าโรงพยาบาลลามาโรงพยาบาลตำรวจ

แบบนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมเข้าไปดูอยู่

คนนึงเนี่ยเสียเจ้าหน้าที่ราชธรรมไปสี่คน

ก็โอเคครับผมมาอัปเดตให้ฟัง
เอาเท่านี้ก่อนเพราะเวลามันหมดแล้ว
คุณผู้ชมเวลารายการเรานี่มีจำกัดจริงนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกให้ข้อมูลกันเอาไว้
รอดูนะคดีนี้รอดูว่าตกลงแล้วเนี่ย
โดนกี่ปี เอา ง่ายๆว่าโดนกี่ปีดี กว่านะคะ แล้วก็รวมถึงโดน ครับ
เรื่องของกรมราชธรรมนี่ก็ต้องติดตามดูเหมือนกัน ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะใช่ครับ
เพราะว่าแหมรู้สึกว่าอธิบดีคนนี้นี่จริงจังด้วยนะ

ครับ โดนอีกครับ เดี๋ยวดูห้าคนนี้ว่ายังไง
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ